มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เลือกฟิตเน่ คอฟฟี่เซฟ สี่สิบห้า แคลอรี่

ที่วัดพระธาตุมหาชัย

กันต่อที่วัดมรุกขนคร

มีพญานาคถึงสามตน
มาปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้
ที่ยังคงอยู่สืบตำนาน

เป็นอุทยานการศึกษาวัดแห่งแรก

สถานที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน
ถาวรของประเทศและ
เราจะพามาที่เมืองมรุขานครนะครับซึ่งเมืองนี้เนี่ย มีจริงเหรอชื่อนี้
มี ตามประวัติศาสตร์เลย ที่เรายืนอยู่เนี่ยย้อนไปประมาณพันกว่าปีที่แล้ว
ทั้งเมืองนครพนมและคาบต่อไปอีกหลายเมืองเนี่ยคืออาณาจักรศรีโคตบูรณ์
ซึ่งมีเมืองหลวงอยู่กลางเมืองหรือเป็นเมืองหลวง หรือเป็นเมืองที่ดูแลพื้นที่หมด
ชื่อว่าเมืองมรุคณคร โดยโดยมีพระธาตุพนมเป็นศูนย์กลางแห่งศาสนา
เมืองเป็นศูนย์กลางแห่งกษัตราเข้าใจไหม
อืมอืม ณจุดตรงนี้มีความเกี่ยวข้องกับพญานาคยังไงฮะ
แต่เดิมมาเนี่ย ต้องมีการบูชาศักระเทพเทวา เทพท้องถิ่นพญานาคีนาคา
แล้วมดดำก็รู้เนี่ยดินแดนภาคอีสานทั้งหมดเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นมรุคณครศรีโคตบูลหนองหานอะไรเนี่ย
มันคือมันคือเรื่องราวของพญานาคทั้งนั้น
เมืองแห่งนาคนาคสร้างเมืองเมืองลาวติดกับเรา
ข้ามไปก็คำม่วนก็เป็นศรีสัตนาคณหุดเมืองนาค

ปี สองพันสามร้อย ท่านพญา
นครานุรักษ์เจ้าเมืองนครานุรักษ์คำสิงห์
ย้ายจาก ฝั่งลาวมาตั้งที่ปากห้วยบงฮวก

แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากศรีโคตบูรณ์มาเป็นเมืองมรุกขนคร
แล้วก็สร้างสร้างวัด ตั้งชื่อ ตามชื่อเมือง

ใช่เป็นวัดมรุกขนครแล้วก็สร้างวัด บริวารอีกสี่วัด
คือวัดดงขวาง แล้วก็วัดดอนกอง วัดขอนแก่น

เป็นที่สืบมาหลายช่วงคนแล้วเหมือนกัน

ซึ่งมีความเชื่อหรือความศรัทธาของคนพื้นที่ท้องถิ่นว่า
เป็นพระธาตุเจดีประจำคนเกิดวัน

วันลาหูแปลว่าพุธกลางคืนจะต้องผูกศรัทธาไว้
แสดงว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่มานานแล้ว

ตามประวัติก็ สองพันสามร้อย ที่ย้ายมา
พระธาตุมรุกขนครกำลังมีโครงการปิดทองใช่ไหมครับ เป็นการเอาทองคำเปลวที่เป็นทองคำแท้ตีเป็นแผ่น ที่มีเกรดเดียวกัน ใช่ใช่โครงการปิดทอง ใช่

ประชาชนก็สามารถมาร่วมบุญบูชา
หรือมาบริจาคเงินบริจาคทองได้ไหมครับ

เพื่อให้ดำเนินการปิดทองครับ
ซึ่งต้องใช้เงินถึงสิบห้าล้านบาทนะครับ

เพื่อจะทำการถวายเป็นพระราชกุศล

ณเมืองมรุกขนคร

ก็คือนี่แหละทองแผ่นอย่างนี้แหละ
แต่เป็นทองคำแท้นะ นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
คือทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ทองคำผสม ตีเป็นแผ่นนี่นะครับ
คืออย่างนี้อานิสงส์ของการปิดทองในพุทธสถานเนี่ย
จะทำให้เรามีผิวพันธ์งาม ทุกชาติภพไปเลยนะ
มีสมบัติมีความสุขความเจริญเพราะฉะนั้นเวลานี้ก็หาโอกาสมา
ร่วมบุญปิดทองที่พระธาตุมรุคณครทีนี้ได้ข่าวว่ามีคนดังอะ
จำเจ้าของเอกทีนที่ที่มาอัดรายการเราได้ไหมที่เขาบอกเลขแปดทำให้เขาร่ำ
เขารวยเป็นเจ้าของธุรกิจณวันนั้นอยู่ดีๆเขาเสร็จอัด
เขาก็ไปเจอคุณอ้ำอธิชาติ แล้วเขาก็เอาเงินที่เขาได้กำไรส่วนหนึ่ง

เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นเรื่องแปลกนะ
อาจารย์ที่มูไนท์วันนั้นเป็นตัวเชื่อมโยง

อันนี้คืออ้ำอธิชาติคุณนัทมีเรียเขาก็จะมาทำบุญทำกุศลกันที่นี่
เรามาร่วมปิดทองกันไหมฮะนี่ตรงนี้นะจุดตรงนี้เขาเป็นยังไงไปดูก่อนหน่อยไป
อ้าวตรงนี้เราก็มาอยู่อีกจุดหนึ่งนะฮะซึ่งจุดนี้ก็บอกว่ามีความขลังมาก
เป็นจุดที่สามารถเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับพญานาคได้จริงหรือเปล่าฮะถ้าจุดตรงนี้
เอ่อถ้าเราหมายถึงว่าที่คำชโนธ คือดินแดนพรหมประกายโลก
แล้วตรงเฮือนนาคาหน้าพระธาตุหลวงคือปล่องเชื่อมโยงระหว่างโลกและบาดาลพิภพ อืม
แล้วพระธาตุดำกลางเมือง เวียงจันทร์ก็คือหนองคันเท
หรือที่เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับนาค ที่ขึ้นมาช่วยลบ
ตรงมรุคณครหรือวัดมรุคณครตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ถ้าพูดถึงอาณาจักรศรีโคตบูรณ์วัดพระธาตุพนมเราเจอแล้ว
แล้วก็เป็นการอันสินนะ ตำหนักหรือกุฏิที่ประทับแห่งพญานาค
ทั้งเจ็ดพระองค์ เราเจอแล้วในวัดพระธาตุพนม
นั่นคือการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์และนาค ผู้บูชาศักระและจะได้กราบไหว้ ครับ
ที่วัดมรุคณครก็คือตรงนี้ มันไม่ได้คิดเอาเองนะ
มดดำไม่ได้คิดเองพี่หนุ่ม มันเป็นจุดที่ว่ามีพระอริยสงฆ์รูปหนึ่ง มีจุดนัดพบอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ชื่อหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย ท่านอยู่ที่วัดป่ามหาชัย
ท่านเป็นพระที่สร้างเจดีย์ ที่วัดท่านด้วยนะและมีพญานาครักษาอยู่ห้าพระองค์
แล้วหลวงปู่คำพันธ์ก็รู้ว่า คนในสายศิษย์หลวงปู่คำพันธ์จะรู้หมดเลยว่า
ปู่คำพันธ์เป็นผู้คือชาติ คือนาคกับชาติมาเกิด

ถึงรู้ว่ามีหลักฐานอะไรยืนยันขนาดนั้นแหละ
มันมีเรื่องศรัทธาหลายอย่างที่หลวงปู่แสดงหลวงปู่พูดหลวงปู่หลวงปู่เคยมีการกล่าวนะ
ว่าหลวงปู่เคยเป็นราชบุตรเขยนาคเลยนะ
คนที่เป็นสิทธิ์สายหลวงปู่จะรู้เลยว่าหลวงปู่คำพันธ์เนี่ย
เป็นอริยสงฆ์รูปหนึ่งที่ปฏิบัติธรรม
เป็นสุปติปโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ท่านเคยพาพระและสมเนรมาปฏิบัติกรรมฐานณที่นี้ ณจุดตรงนี้
ใช่เป็นร้อยรูปปรากฏเมื่อปฏิบัติเสร็จท่านมายืนอยู่ตรงจุดนี้แล้วท่านก็หันมอง
เนี่ยท่านก็หันมองต้นไม้ต้นนี้ ต้นประดู่ใหญ่ ต้น ประดู่ ใหญ่ ต้นประดู่
วนสามรอบสี่รอบนะพญานาคนะ
คืออย่างนี้นะ มดดำเคยได้ยินไหมว่ามันมีศีลของสงฆ์อยู่ข้อหนึ่งว่า
ห้ามพากของเขียวออกจากต้น
คือแปลว่า พระสงฆ์พระเจ้าบัญญัติห้ามตัดต้นไม้
ต้นประดู่นี้เนี่ยมีพญานาคเฝ้าอยู่สามตน
รักษาอุปถัมภ์วัดอยู่ นี่ อยู่ ตรงนี้
ใช่เราเรานึกนะนี่เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราขึ้นไปบน
โบสถ์ โบสถ์นี้ เราเห็นอะไร
โต๊ะหมู่บูชา มากที่สุดในนครพนม
หรืออาจจะมากที่สุดในวัดทุกวัดเพราะมีโต๊ะหมู่บูชาเยอะที่สุด
แล้วเห็นไหมใครเป็นเจ้าของโต๊ะหมู่บูชาตระกูลมหาเศรษฐีหมดเลย อ๋อเหรอ
เขาเขียนเลยว่าโต๊ะหมู่บูชานี้จากตระกูลอะไรจากตระกูลอะไร

เอาง่ายว่า คนที่มาถวายโต๊ะบูชาไว้ที่พระโบสถวัด มรุคณครเนี่ย
ถ้าเอาเงินรวมกันเนี่ยนะคงเป็นหลายแสนล้าน
เอางี้ได้ไหมคุณพระดำผมขออนุญาต
งั้นคุณคุยกันไปก่อนผมขออนุญาตแยกไปนิดนึง
ผมจะไปคุยกับทางอดีตผู้ใหญ่บ้านที่นี่

ชื่อป้ายุ้ยป้ายุ้ยนี่เขาเป็นคนที่กำความลับเรื่องราวต่าง

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราแยกกันนะฮะ เดี๋ยวมดดำขออยู่ตรงนี้ก่อน อ่า

เป็นคนชอบเอาใจคนมาปุ๊บน้ำธาตุจะต้มน้ำใบเตยมาเลี้ยงเลยนะ

คุณหนุ่มกินเข้าไปหลงเสน่ห์กลับไม่ถูกเลยนะ

แต่ก่อนสวยมากเดี๋ยวนี้รุ่นน้ำหมากกระจาย

เป็นจุดที่สำคัญของมรุกขนคร

อย่างที่บอกว่าหลวงปู่คำพันธ์

คืออย่าลืมว่าหลวงปู่คำพันธ์ไม่ใช่เป็นพระเกจิ

แล้วท่านก็หันมาบอกกับเจ้าวาด

ที่เพราะต้นประดูกนี้มีพญานาคสามตน
รักษาอยู่ คอยอุปถัมภ์วัด
ให้สร้างรูปเคารพของท่าน

จะเป็นมงคลเกื้อกูล
แล้วก็ต้องเป็นพญานาคสามตน ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะจริงไหมฮะที่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังจากที่หลวงปู่ ใช่

เขาเลยบอกว่ามีเด็กเข้ามาเอาเท้าลูบของ

ใหญ่แล้วมีแสงไฟออกตามนิ้ว
คว้าขาเด็ก เคยมีใครมาเห็นอะไรยังไงแถวบริเวณสะพาน

เป็นงูตัวใหญ่มาก

บอกว่ามันนิ่มเหมือนเนื้อคน แก ขึ้นมาแล้วแกก็เป็นคนละคนไป ซึ่งณตรงที่แกนั่งมันเป็นกระเบื้อง ปรากฏว่าแกมองอาหารแกก็ล้มลง แล้วแกก็อยากลงมาตรงนี้ให้ อุ้ย